เจ้าของบทเพลงดังในอดีตที่ดังมาถึงปัจจุบัน
ลาสาวแม่กลอง คุณ อาพนมนพพร เสียชีวิตแล้วนะครับ ค่ะ
ผมว่าคนในยุคยุคผมยุคก่อนผมหรือว่ายุคหลังมานี้นะครับ
ต้องเคยได้ยินครับลาสาวแม่กลอง
นี่เป็นเพลงที่ดังที่สุดเพลงหนึ่งของคุณอาพนมนพพรนะครับ
หรือนายชมมงคลชินวุฒินักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ท่านเสียชีวิตด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบครับ
หลังจากนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านมานานหลายปี
ท่านเสียชีวิตอย่างสงบนะครับเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ด้วยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ญาติได้นำร่างของคุณอาพนมนพพร
ทำพิธีรดน้ำศพที่สาราหนึ่งวัดบังรักน้อย
ตะบนบางรักน้อยอำเภอเมืองนนทบุรี
และจะมีพิธีสวดอภิษฐรรม

เป็นเวลาห้าคืนแล้วก็ชาปนกิจในวันที่สิบแปดกรกฎาคม

ท่านเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อเจ็ดปีก่อน

ดูคนในวงการเพลงลูกทุ่ง

ท่านเป็นอำมพลึกนะครับต่อมาในปี สองพันห้าร้อย
เส้นเลือดฝอยที่สมองตีบเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มารักษาตัวที่บ้านพักย่านไซม้า

เคยเป็นอดีตนายกสมาคมนัก
แต่งเพลงลูกทุ่งคนที่สามของสมาคม
นอกจากเป็นนักร้องลูกทุ่งที่

ลาสาวแม่กรองที่เราได้ยินไป

ค่าน้ำนม ข้าวเหนียวติดมือ
แล้วก็ยังเป็นนักแสดงนะครับท่านเล่นภาพยนตร์หลายเรื่อง
แล้วก็เป็นผู้สร้างภาพยนตร์เป็นดีเจจัดรายการเพลงลูกทุ่ง
เป็นพิธีกรรายการเพลงลูกทุ่งนะครับ
แล้วก็ค่ายเพลงนบพรโปรโมชั่นคุ้นหูไหมครับ
นบพรโปรโมชั่นนี่แหละฮะของท่านครับประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ผมกล่าวมาค่ะ

ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาพนมนพพรครับ